ทำไมผมอ่านบ้านดงบังบ่อยจัง
ดงบังวัยรุ่นตีกันอีกแล้ว

หลังจากมีวัยรุ่นต่างถิ่นเข้ามาพูดว่า

จุดเกิดเหตุเป็นหน้าเวทีหมอลำนะครับ

ที่บ้านดงบังตำบลหนองคู

วัยรุ่นสองกลุ่มเขม่นกันครับ

ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ยืนดูแล้วครับ
ใครจะกล้ายุ่งกลัวโดนลูกหลงฮะ
ขออภัยครับนายกงโสมอดกั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพรอบตหนองคู
อยู่ในเหตุการณ์พี่เขาเล่าแบบนี้บอกว่า
ในงานบ้างไฟที่บ้านดงบังนะครับจัดเป็นวันสุดท้าย
สถานที่เกิดเหตุเป็นสาราอเนกประสงค์ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานแสดงหมอลำด้วย
เหตุเกิดเนี่ยสักสี่โมงเย็นเขาบอกจะเลิกงานอยู่แล้วเชียว
วัยรุ่นจากต่างหมู่บ้านครับประมาณ สามสี่ คนเข้ามาร่วมงานบั้งไฟ
แล้วก็มีการท้าทายบอกว่านักเลงบ้านดงบังอยู่ไหน
โอ้โหวัยรุ่นเจ้าถิ่นนะฮะใครจะไม่พอใจนะครับมาถามหาถึงที่
ทะเลาะกันสิครับวิวาดกันสิครับทำให้วัยรุ่นต่างถิ่น
หนึ่งรายศีรษะแตกได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
งานเลิกเสร็จปั๊บยังมาตีกันอีกเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปห้ามอีกครับ
แล้วก็ให้คู่กรณีแยกย้ายกันแยกย้ายกัน

มาท้าทาย ครับมาท้าทายเมาเหล้าแล้วก็ท้าทายกันธรรมดา ท้าทายวัยรุ่นบ้านบ้านบ้านบ้านดงบังนี่เนาะ ครับ
แจ้งความดำเนินคดีนะครับแต่จะให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยกันที่บ้านกำนันตะบนหนองคู
แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ล่ะเอาล่ะเดี๋ยวอันนี้ค่อยไปแจ้งความดำเนินคดีครับ